คุณผู้ชมคะเตือนภัยกันหน่อยละกันค่ะ
เผื่อใครที่ชอบสั่งของแล้วก็ให้มาเก็บเงินปลายทาง
ระวังนะจะมีมิจฉาชีพเขาใช้วิธีการแบบนี้ค่ะ

คือล่าสุดมันเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนึงสวมรอย
พัสดุมาให้มาเก็บของปลายทาง
จำนวนเงินตอนแรกมันก็ไม่ได้เยอะแปดสิบบาท
แต่พอเปิดออกดูคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะภาพแหวนนั่นน่ะ
แหวนนี้มันเป็นแหวนปลอมแล้วใส่นิ้วก็ไม่ได้ด้วย

ซึ่งราคาจริงมันไม่ถึงแปดสิบบาทหรอก
ถ้าเกิดตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยค่ะ
เราก็เลยไปเจอกับไปคุยกับนางสาววิพาสงสารอายุสามสิบสองปี

คือเธอเอาเรื่องนี้มาโพสต์เตือนภัยนะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่ห้าเนี่ย
กรกฎาที่ผ่านมาก็มีคนมาส่งพัสดุ

หน้ากล่องเนี่ยนะคือจ่าหน้าเนี่ย
เป็นของแฟนของคุณวิพาทีนี้ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อ

คุณวิพาก็เลยจ่ายตังค์ไปให้เห็นว่ามันแปดสิบบาท
พอแกะเปิดเปิดดูเนี่ยปรากฏว่าเอ้า
มันเป็นแหวนทองเก๊ทองปลอมแบบนี้ค่ะ
แล้วมันมีกระดาษนะในกล่องที่เขาเขียนข้อความเอาไว้
บอกว่าแหวนทองนำโชคใครครอบครองจะโชคดี
แล้วดูสิตอนใส่นิ้วใส่ได้แค่ข้อนิ้วก้อย

เออทีนี้ตัวคุณวิพาก็เลยไปถามแฟนนุ่ม

ทางฝ่ายชายก็แปลกใจว่าไม่ได้สั่ง
ส่งมาได้ยังไงเนี่ยชื่อที่อยู่เนี่ยมันตรงหมดเลย
แถมนะก่อนจะเข้ามาส่งยังมีโทรศัพท์มาบอกอีก
ว่าเนี่ยจะไปส่งของอยู่ที่บ้านหรือเปล่า

พอวันถัดมาคุณผู้ชมตอนเช้า
มีพัสดุมาส่งอีกสามกล่อง
รอบนี้เนี่ยคุณวิพาก็คิดว่าเป็นของที่ตัวคุณวิพาเนี่ยสั่งไว้
ราคามันเหมือนกันไงเพราะคุณวิพาก็สั่งของเอาไว้ชิ้นละแปดสิบเหมือนกัน

คุณวิพาก็จ่ายตังค์ไปกล่องละ แปดสิบ แปด สาม ยี่สิบสี่ เอา สองร้อยสี่สิบ บาท
เปิดกล่องดูอ้าวฉันไม่ได้สั่งอันนี้นี่

แล้วก็เขียนว่าแหวนทองนำโชคใครครอบครองจะโชคดีเหมือนเดิมเลยค่ะ
เอาฟังคุณวิพาหน่อยนะคะ
แรกที่มาส่งเก็บแปดสิบบาทพอมาวันนี้เขาเขาให้มาอีกสามกล่องอะค่ะแบบเป็นแบบเดียวกันนะคะ ส่งสองวันซ้อนเลย วันสองวันซ้อนค่ะ อยากจะฝากว่า เวลาสั่งของแล้วก็ให้ดูดีๆค่ะดู
รายชื่อและดูสิ่งของเขาจะเขียนไว้ค่ะ แล้วเมื่อวานนี้ตอนที่เขามาส่งทำไมถึงตัดสินใจเซ็นรับกล่องนะครับ เราคิดว่าแต่เป็นสินค้าที่เราสั่งเพราะว่ามันราคาเหมือนกันนะคะ เราก็
เลยว่าเราก็เลยรับไว้นะคะ
แล้วนี่ก็เลยถามคุณวิพาคุณวิพาไปแจ้งความหรือเปล่า
คุณวิพาบอกว่าเปล่าไม่ได้ไปแจ้งแค่อยากมาโพสต์เตือนภัยเฉย
ระวังอันนี้คุณผู้ชมจริงก็ต้องระวังนะ
เราต้องรู้ว่าเราสั่งอะไร ราคาเท่าไหร่ ครับ
อย่างล่าสุดของดิฉันเนี่ยสั่งของให้ไม่เก็บเงินปลายทางเหมือนกัน
ปรากฏเจ้าหน้าที่เขามาส่งเจ้าหน้าที่เขาบอกนะ
ว่าถ้าเกิดว่าคุณแกะดูคือคุณต้องจ่ายตังค์เลย
โดยที่เราไม่รู้ว่าของที่เราสั่งมามันใช่หรือเปล่าเพราะว่าดิฉันสั่งกล่องพัสดุมันน่าจะใหญ่แต่พอมาถึงที่บ้านกล่องมันจิ๊ดเดียวนี่ก็เป็นกรณีคล้ายๆกันกับคุณวิภาต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม อืม ครับ พี่วิภาบอกว่าอะเตือนเลยขอให้ทุกคนเนี่ยเวลา
ดูดูกระดาษแปะหน้ากล่องชื่อชื่ออะไรสินค้าอะไรมีไหม
ถ้าไม่ใช่ที่ตัวเองสั่งเนี่ยอย่าไปรับนะฮะ ใช่ค่ะ